สะเทือนใจคนรักสุนัขกันหน่อยนะฮะตอนรักก็เลี้ยงแต่พอไม่รักก็อย่าเอาเขาไปทิ้งแบบนี้
คุณลุงคนหนึ่งทำทีเป็นขับรถไปกินข้าวสักพักหนึ่งปล่อยหมาลงมาจากรถ
พอกินเสร็จปุ๊บไปเลยเหมือนตั้งใจทิ้งหมาเอาไว้แล้วมันก็รอแบบนั้น
รอตากฝนเห่ารถผ่านไปผ่านมาหวังว่าเจ้าของมันจะกลับมาครับ
ดูสิฮะคนเห็นแล้วก็โอ้เวทนาใจสงสารเหลือเกิน
มันยืนอยู่แบบนี้รอเจ้าของมารับกลับบ้านคุณผู้ชมนะฮะ
น้องหมาพันบางแก้วตัวเมียครับถูกทิ้งเอาไว้แบบไม่ใยดีเลย

แบบนี้เหมือนจะเรียกเจ้าของแล้วมันอยู่อย่างนี้หลายวันแล้วครับ
อยู่หน้าร้านข้าวต้มนะฮะแถวเขตเทศบาลนางรองที่บุรีรำ
ใกล้กับธนาคารกรุงไทยตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะฮะ
พี่สมพรผู้ที่ถ่ายคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กบอกว่า
คือมีคนแชร์ตามหาเจ้าของสุนัขตัวนี้ที่ปล่อยทิ้งไว้นะฮะ
มันก็เดินวนเวียนอยู่ตรงนี้นะฮะก็เลยขับรถผ่านไปดู
ไปเห็นเออมันก็ยืนอยู่หน้าธนาคารจริงเนี่ยฮะ
มันก็เห่ารถผ่านไปผ่านมาวิ่งไปวิ่งมาสุดท้ายตัดสินใจลงไปถ่ายรูป
ว่าทำไมพี่ถึงย้อนกลับไปถ่ายรูปนี้มาครับ
คือตัวพี่เองเลี้ยงบางแก้วสี่ตัว
พี่ก็เลยรู้สึกว่ามันใกล้บ้านเราด้วย
พี่ก็เลยแบบสงสารมากก็เลยแชร์โพสต์ไปเรื่อยค่ะ
อยากฝากถึงมากๆเลยนะคะคนที่
คือตอนแรกที่คุณอยากเลี้ยงน้องเนี่ย

เขาก็น่าเอ็นดูพอเขาโตขึ้นแก่ลงเนี่ย

ไม่รู้จักวิธีว่าดูแลเขายังไงเขาจะน่ารักเหมือนเดิม
คุณก็เอามาปล่อยแบบนี้นะคะ
เขาเนี่ยโลกทั้งใบเขาน่ะมีแค่คุณคนเดียว
ฝากถึงนะคะคุณลุงที่เอามาทิ้ง

แม่มารับก็ได้ค่ะเดี๋ยวพี่เขาก็จะรับเลี้ยงเองนะคะ
ก็ฝากถึงทุกคนที่อยากจะเลี้ยงน้อง

พอวันหนึ่งเขาไม่น่ารักแล้วเนี่ยคุณก็เอาเขามาทิ้ง
หมามันมีหัวจิตหัวใจนะ เออเลี้ยงแล้วมันก็รักเจ้าของมันเหมือนกันไม่ใช่พอไม่รักแล้วก็ไปทิ้งแบบนี้ ถูกต้องฮะ
ไปถามเจ้าของร้านข้าวต้มหน่อยคุณบุภาบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยี่สิบสามสิงหาคมตอนสิบโมง
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณห้าสิบขับรถมาจอดหน้าร้านแล้วก็สั่งบะหมี่นั่งกินเสร็จปั๊บ
นั่งไปนั่งมาเขาทำทีไปเปิดประตูให้หมาลงมาจากรถ
แล้วพอเขากินข้าวเสร็จเขาก็เดินขึ้นรถแล้วขับออกไปโดยที่ไม่สนใจหมาเลย
เหมือนตั้งใจทิ้งอะนะฮะฟังพี่เจ้าของร้านครับ
น้องเขาลงมาจากรถเลย กระโดดลงมาค่ะใช่ค่ะ
เห็นแต่น้องเขาวิ่งมามาอยู่กับเขานั่นแหละแต่เขาก็นั่งกินนั่งกินบะหมี่แล้วเขาก็ไม่ได้มองน้องเลย
น้องก็ออกไปกลางถนน พอพี่ไหว้ตรงตรงศาลเจ้าเสร็จพี่มาไหว้ตรงหน้าตู้ ครับ
พี่ก็เลยเอ้าน้องเขาออกไปแล้วรถจะไม่ชนเขาเหรอแล้วเขาคุ้นเหรอเนี่ย
เขาชินทางหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่ได้มอง
แล้วพี่ว่าเขาเจตนาปล่อยไหม ก็
ก็คงจะเจตนาปล่อยค่ะถ้าไม่เจตนาก็คงกลับมาเอาแล้ว
น้องเขารออยู่นี่ตั้ง สามสี่ วันแล้วค่ะ
บุภาฝากเลยนะคุณเจ้าของหมากลับมาเอามันกลับไปเลี้ยงเถอะ
หรือถ้าเกิดว่าไม่อยากได้แล้วก็บอกจะได้ให้คนที่เขาใจบุญเอามันไปเลี้ยงซะ ใช่ครับ
อย่าปล่อยแบบนี้แต่เบื้องต้นเจ้าของร้านเขาเดี๋ยวจะรับเลี้ยงเอาไว้ให้ก่อนในการชั่วคราว

คือหมาพันธุ์อื่นเจ้าของใหม่มามันก็ยินดีต้อนรับ
แต่หมาบางแก้วเขารักใครเขารักตลอดชีวิตจนตาย
ดังนั้นใครจะเป็นเจ้าของใหม่เข้าใจความตั้งใจของพี่เขานะฮะ

แล้วมันจะมีอาการบ้าอย่างนี้เห่ากับทุกคนแบบนี้

ไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยโอ้โหถ้าเป็นเจ้าของเอางี้สมมุติพี่ลืมก็ได้
พี่ลืมใช่ไหมสามวันเนี่ยวนกลับมารับมันดีกว่าฮะ